คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของโชคลาภจากหุ่นปั้นบ้างดีกว่า
คืออย่างนี้หุ่นปั้นที่เราเคารพนับถือบูชามันมีหลากหลายรูปแบบแล้วก็มีหลากหลายอย่างจริงนะคะ
หุ่นปั้นที่ว่ามีอะไรบ้างอยู่ที่ไหนยังไงไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตลอดข่าววันนี้จะพาทุกคนไปขอโชคขอลาบกับหุ่นปั้นที่เป็นที่เคารพรักของหลายๆคน
หุ่นปั้นที่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่หุ่นปั้นเหล่ากงยี่กอหงเทพแห่งโชคลาภความร่ำรวย
เหล่ากงยี่กอหงเป็นที่รู้จักของชาวจีนกว่าหนึ่งร้อยปี
โดยเชื่อถือกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและการพนัน
ในอดีตเนี่ยครับท่านอพยพมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่เจ็ดขวบ
และกลับไปเมืองจีนเมื่ออายุสิบหกปีและกลับมาเมืองไทยอีกครั้ง
ในระหว่างที่ท่านอยู่ในเมืองไทยท่านได้สร้างสาธารณูปโภคไว้มากมาย
ทั้งโรงเรียนถนนหนทางและยังเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิโปเต็กตึงอีกด้วยล่ะครับ
ณปัจจุบันที่ชั้นสี่ของโรงพักพระพาชัย
ได้ตั้งสารเจ้าเป็นอนุสรให้ผู้คนมากราบไหว้
เพราะในอดีตบ้านพักอาศัยของท่านอยู่ตรงนี้นั่นเอง
และเมื่อท่านเสียชีวิตลงไปโรงพักไม่มีที่
จึงขอจากญาติหรือบ้านนำมาสร้างโรงพักแทน
และได้ทำสารเจ้าไว้เป็นอนุสรให้กับท่าน
นอกจากนี้คุณศักดิ์ชัยทายาทรุ่นที่สามของเหล่ากงยี่กอหง
ยังได้ทำหุ่นปั้นไปถวายให้กับวัดสว่างอารมณ์อีกด้วย
และที่ทำขึ้นครั้งนี้ก็เพื่อให้คนไทยและนักเสี่ยงโชคทั้งหลาย
ได้มาขอพรจากท่านนั่นเองล่ะครับ ต่อกันที่เซียนแปะโรงสี
ให้โชคเรื่องค้าขายร่ำรวยเงินทอง เซียนแปะโรงศรี
เป็นชาวจีนที่ย้ายมาอยู่ในไทยท่านเป็นคนจิตใจดี
เกื้อกูลโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่นและขยันขันแข็ง
ท่านเนี่ยเริ่มอาชีพจากการรับจ้างทั่วไปและขายข้าวเปลือกกระทั่งสร้างตัวได้ระดับหนึ่ง
ก็ก่อตั้งโรงสีข้าวขึ้นเองตั้งอยู่ปากคลองเชียงราก
เยื้องกับวัดสารเจ้ามีชื่อว่าโรงสีไฟทองสิริ
และได้โอนสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยพร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นนายนาทีทองสิริ
ท่านเนี่ยเป็นผู้มียานเก่งเรื่องโงเห้งห่วงจุ้ยคอยช่วยเหลืองานหลายอย่าง
ในวัดสารเจ้าอย่างเต็มที่ทั้งซ่อมแซมวัดรวมไปถึงจัดพิธีกรรมต่าง
และในหลายครั้งก็เกิดปฏิหารในงานพิธีจนเป็นที่เคารพนับถือ
จนมีคนเชื่อว่าท่านเนี่ยเป็นผู้มีบุญทำให้เซียนแปะโรงศรีมีลูกศิษย์มากมาย
เมื่อเวลามีการไปขอพรจึงมักไปขอพรเรื่องการเงินการงาน
และการทำธุรกิจการค้าให้เจริญรุ่งเรืองโดยยึดจากความศรัทธาในตัวท่านนั่นเองล่ะครับ
และสุดท้ายกับตาทองงิ้วรายหุ่นขี้พึ่งสี่วิญญาณขวัญใจนักเสี่ยงโชค
เรื่องราวของหุ่นตาทองงิ้วรายคือเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเกิดเหตุมีรถไฟ
ชนเข้ากับรถเก๋งบริเวณถนนข้ามทางรถไฟหมู่สี่ตำบลงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
สภาพรถพังยับเยินและมีผู้เสียชีวิตถึงสี่ราย
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์หลอนซึ่งเล่าผ่านปากของชาวบ้านมากมาย
เกี่ยวกับความเฮียนหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
จึงได้จัดพิธีสวดส่งดวงวิญญาณขึ้นและในพิธีได้จัดทำหุ่นขนาดเท่าตัวจริง
ในอิริยบทนั่งบนเก้าอี้อ้างชื่อว่าตาทองมานั่งอยู่ที่โต๊ะบวงสวง
แล้วอันเชิญดวงวิญญาณมาสะกดไว้ที่หุ่นของตาทองงิ้วราย
และยกไปไว้ที่วัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อแป๊ะเผยว่า
ให้หุ่นนี้เป็นตัวแทนของผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนเพื่อไม่ให้มาหลอกหลอนชาวบ้านอีก
ตอนนี้จากความหวาดกลัวตาทองกลายเป็นขวัญใจนักเสี่ยงโชคไปแล้วล่ะครับ
เพราะมีคนแวะเวียนไปหาไปขอโชคขอลาบบริเวณอ่างน้ำมนต์
กันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว